มาดูต่ออีกหนึ่งความชื่นใจกันบ้างแต่เป็นความชื่นใจแบบตะมุตะมิ
ลูกคนในวงการบันเทิงคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้บอกเลยว่ามีป้ายไฟพร้อม
น้องพีเจลูกแม่จุ๋ยพ่อพุทธมาเลยจ้า
ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็หลงคุณผู้ชมค่ะ
จิ๋วแต่แจ๋วคนแรกเลยน้องพีเจ
ผลผลิตชั้นดีของพ่อพุธแม่จุ๋ย
ชาวโซเชียลเขาเทใจให้ความน่ารักเกินวัยของน้องพีเจแบบเต็มร้อยไม่หักสักแต้ม
อย่างที่บอกไปเห็นหน้าแบบว่าเหมือนโตนะ
น้องผมดกอย่างนี้ห้าหกเดือนเท่านั้นเองคุณผู้ชมยังไม่ถึงขวบเลยนะ
แต่ว่าน้องจ้ำม่ำอายุแบบว่าอายุอนามสจิ๋ว
แล้วก็พ่วงไปกับคุณพ่อแล้วก็โชว์พีเจหลับไปเลยคุณผู้ชมนะฮะ
ดนตรีจะกระหึ่มดังแค่ไหนต้านความง่วงนอนไม่ไหวไม่ไหวแล้วง่วงนะคะ
แต่พอถึงคิวที่ต้องมาสัมภาษณ์คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นฟิลดารามันรู้เลยว่าเป็น
มองกล้องพอเห็นกล้องมาใกล้แล้วแบบแววซุปตา

สู้ตลอดยืนยันตรงนี้ต่อหน้ากล้องพีเจอายุหกเดือนเท่านั้นเอง
หลายคนบอกว่าอาจจะดูโตกว่าเกินหลักเดือน
แล้วก็ผมดกเหมือนคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นเอง
คุณแม่เขาบอกว่าสวดมนต์นะลูกถึงจะผมดกแบบนี้เรื่องจริง
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งซุปตานี้
มีคอนเทนต์ให้เราเห็นอยู่เป็นประจำเลยจ้า
เกลใช่นับวันยิ่งน่ารัก
เราไปเจองานอีเวนต์กับคุณแม่เนาะนี่เจอให้ยืนสัมภาษณ์กับพี่เลย

ใช่แต่ก็แบบอาจจะมีแบบความงงนิดอะไรอย่างนี้แล้วก็วิ่งไม่อยู่กับที่
ดูจะมีความมั่นใจในตัวเองอยู่พอสมควรนะคะ
แต่คุณผู้ชมพออยู่ในอ้อมแขนของคุณแม่ปุ๊บแม่
คราวนี้แหละพี่นักข่าวอยากได้อะไรเกลจัดให้ได้หมดเลยค่ะ
จะเป็นแบบซีนยิ้มโชว์ฟันกระต่ายนิดนึง
หนูก็ยิ้มให้โอ้ใจบางมากเลยเห็นน้องโชว์แบบนี้นะ
โชว์ความน่ารักเรียกเสียงสองเสียงแปดจากพี่นักข่าวได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
ยิ้มก็ยิ้มได้เออนะคะในอนาคตนี่ถ้าบทบาทไหนเนี่ยน้องเกลรับได้หมดนะ

ปิดท้ายด้วยซุปตาตัวจิ๋วคนนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของชาวไทยรัฐทีวีเลยก็ว่าได้
ลูกชายคุณแม่รถเมย์คนนึงนิดค่ะ
พิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ของเรานั่นแหละเอ็นดูตั้งแต่ช่วงลงจากรถเลยคุณผู้ชมค่ะ
น่ารักออร่ามาเลยเดินกลางล่มมาเข้ารายการกับคุณแม่รถเมล์
น่ารักจริงนะคะ เนาะซึ่งคุณรถเมย์ค่ะแอบมาเฉลยความลับว่า น่ารักจังเลยอะ
ถ้าเจอน้องคิดตอนเช้าถึงสายนะอารมณ์มันดีเป็นพิเศษเลย
ป้ามดดำนะคะ ขออภัยพี่มดดำนะคะ ในบทเขาเขียนว่าป้ามดดำจริงๆ
คือน้องน่าอาจจะไม่จอยหรืออะไรอย่างนี้คุณผู้ชม
ข่าวใส่ไข่เขามาช่วงเย็นไงน้องอาจจะง่วง อาจจะง่วงแล้ว อาจจะง่วง
หน่อยโอ้น่าเอ็นดูลูกแต่พื้นฐานของน้องคิดเป็นเด็กอารมณ์ดีค่ะ
แล้วก็เอ็นจอยการติดสอยห้อยตามคุณแม่ไปทำงานไปออกอีเวนต์ด้วยตลอดเลย
เป็นการคืนกำไรให้คนจ้างพี่รถเมย์ด้วยนะ
เขาบอกว่างั้นก็ได้เห็นความน่ารักของพี่คิดด้วยนะคะ
คุ้มสุดเลยจ้างหนึ่งได้ถึงสอง

น่ารักอะนะคะ
แววซุปตาตั้งแต่ หรอ เห็นแล้วอยากมีลูกเลยอะ

รับสมัครค่ะติดต่อผ่านช่องทางนี้นะคะ

จริงเจ้านายต้องเก็บเงินแล้วนะคะ